อีกเหตุการณ์นี้นะฮะคนร้ายเนี่ยทำทีจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ครับ
วางแผนนะฮะมีการไปล่อทางเซลล์เนี่ยนะครับให้มาทำทีจะนัดเซ็นเอกสาร
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก่อเหตุข่มขืนนะฮะล่าสุดนั้นจับตัวได้แล้ว
สภาพเนี่ยอิดโรยเลยนะครับ ไปดูภาพเหตุการณ์กันนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาเจอตัวคุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยเจอนายชัยยศ
หรือโออายุสี่สิบแปดปีนะฮะผู้ต้องหา
ก็ควบคุมตัวเอาไว้ครับหลังจากก่อเหตุลวงเซลล์สาว
อายุสามสิบห้าปีนั้นมาข่มขืนเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
ภายในสวนยางนะครับในพื้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดระยองหลังเกิดเหตุชาวบ้านครับได้ให้การช่วยเหลือผู้เสียหาย
ก่อนทางตำรวจสพสำนักทองที่ระยองเนี่ย นะฮะจะเข้าไปปิดล้อมพื้นที่
ในการจับกลุ่มครับสองวันสองคืนสุดท้ายพบตัวในที่สุด
ทางผู้ใหญ่บ้านครับบอกว่าชาวบ้านนั้นโทรมาแจ้ง
พร้อมกับประสานตำรวจ เมื่อมาถึงพบนายโอนั้นอยู่ในสภาพอิดโรยครับ ค่ะ
พอนายโอเห็นผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาหาแต่โดยดีนะครับ
เจ้าตัวให้การบอกว่าที่จริงเนี่ยไม่มีเจตนาก่อเหตุหรือวางแผนมาก่อนนะ
ที่ก่อเหตุไปไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เหมือนกับทำไปโดยไม่รู้ตัวฮะ
แต่ว่าทำไปแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ทำครับอยากจะขอโทษผู้เสียหาย
นอกจากนี้นายโอนะครับยังบอกอีกว่า
ขณะหลบหนีอยู่ในป่าได้ยินเสียงตำรวจและชาวบ้านที่ขึ้นไปติดตามตัวครับ
เขาก็มีการหมอบลงกับพื้นดินพอกลางวันก็ลงจากเขา
มาขโมยของตามบ้านเอาโทรศัพท์ของชาวบ้านในพื้นที่ไปสองเครื่องนะฮะ
คืนแรกนอนอยู่บนเขาคืนที่สองนั้นนะฮะอยู่ที่เชิงเขา
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขณะเดินลงเขามาเจอชาวบ้าน
ก็ถูกจับตัวในที่สุดฮะ
พี่ถึงก่อเหตุอะคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือตอนนั้น
เราเราเราเจตนาเราตั้งใจมาก่อนไหม ไม่เลยครับไม่ได้ตั้งใจจะครับ ตั้งใจเอารถครับ อ๋อคือจริง ๆ แล้วเราก็คือจะซื้อรถเนาะ ไม่ได้ตั้งใจ
จะลวงเข้ามาแต่คือไอ้ที่เราก่อเหตุไปตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่คะพี่ ไม่ ไม่รู้ หลังจากก่อ
เหตุแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
เนี่ยครับ สอบปากคำเบื้องต้นก็ตำรวจคุมตัวนี่ฮะ
ไปทำแผนนะครับจุดแรกครับเป็นจุดที่นัดผู้เสียหาย
จากนั้นออกอุบายให้ผู้เสียหายไป
รับเอกสารนะครับพอถึงจุดเกิดเหตุใช้อาวุธมีดจี้ครับลากตัวผู้เสียหายนั้น เข้าไปที่ป่า
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการข่มขืนนั้นกดน้ำก่อนด้วย
พอก่อเหตุเสร็จก็หนีเข้าไปบนเขาต่อมาครับแอบลงมาขโมยโทรศัพท์ชาวบ้านไปสองเครื่อง
แล้วก็หนีขึ้นเขาไปอีกหลังทำแผนครับตำรวจคุมตัวกลับไปที่สถานีตำรวจเบื้องต้นก็แจ้งข้อหานะครับ
ข่มขืนกระทำชำเราโดยใช้กำลังประทุษร้ายและหน่วงเหนี่ยวกักขังให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ
ผู้เสียหายยืนยันนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการพูดคุยกันก่อนจะไปเซ็นสัญญาซื้อรถมอเตอร์ไซค์
ขณะพูดคุยปรากฏว่านายโอฮะมีเพื่อนร่วมพูดคุยด้วยก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมีการวางแผนครับ
และอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการด้วย นะฮะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อในเรื่องนี้นะครับ ค่ะ
ข่าวนี้ก็ข่าวร้อนในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาด้วยเหมือนกัน เรียกว่าพอได้ยินข่าวก็สะเทือนใจในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะอันตรายมากจริง ๆ นะคะ